คุณผู้ชมค่ะเมื่อ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะคะก็มีบ้านหลังนึงเขาก็จัดเลี้ยงทานข้าววันเกิดในครอบครัวมีพ่อแม่ลูกแล้วก็เพื่อนๆนิดหน่อย
ปรากฏว่าอยู่มีกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยนะคะบุกเข้ามาในบ้านเขามีทั้งมีดมีทั้งปืนมีทั้งไม้ทุกอย่างเลย เข้ามาอาละวาดทำร้ายเพื่อนของเจ้าของวันเกิดแล้วก็ทำร้ายตัวเจ้าของวันเกิดด้วย ครับ
เบื้องต้นมีภาพวงจรปิดมาให้ดูกันด้วยนะคะ

นี่เลยค่ะเนี่ยรุมกันอย่างนี้เลยนี่คือเข้ามาในบ้านเขานะ
บุกเข้ามาในบ้านเขาตอนกลางคืนแบบนี้เลยนะคะ

อาวุธครบมือมาเลยด้วย
เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะคะ
โดยพ่อของชายวัยยี่สิบเก้าปีที่เป็นเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยมันเกิดขึ้นยี่สิบแปดมกราคม
เขากับภรรยามาหาลูกชายที่บ้านหลังนี้เพราะว่าตั้งใจจะมากินข้าวฉลองวันคล้ายวันเกิดของลูกชาย
แล้วก็มีเพื่อนลูกชายสองสามคนเนี่ยมาร่วมรับประทานอาหารด้วย
๒ทุ่มมีเพื่อนลูกชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของข้างนอก
สักพักหนึ่งกลับเข้ามาที่บ้านก็มาเล่าให้ฟังว่า
จะไปมีเรื่องชกต่อยกับวัยรุ่นระแวกซอยสี่ย่านมา

ไปสองชั่วโมงคือประมาณสักสี่ทุ่ม

มาทั้งแก๊งวัยรุ่นเป็นสิบ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาถึงในตัวบ้าน
มีมีดมีปืนมีไม้ตะโกนโหกเวกโวยวาย
แล้วก็กรูเข้ามาทำร้ายเพื่อนลูกชายสองคน
ที่ว่าเพิ่งออกจะไปชกต่อยกับเขามานั่นน่ะ
แล้วก็พยายามทำร้ายคนอื่นในบ้านด้วย
ลูกชายเขาเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านก็พยายามจะเข้าไปห้ามปราม
สุดท้ายกลายเป็นโดนลูกหลงนะคะโดนมีดฟันแขนเข้าไปเจ็บสาหัสเส้นเอ็นขาดเลย

หลังเกิดเหตุแจ้งความสอนอสามเสนแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่รู้สึกถึงความปลอดภัยเท่าไหร่
เพราะว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยเป็นวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ในพื้นที่แล้วก็มีประวัติแต่ละคนเนี่ยโชคโชนทั้งนั้นเลย

ชุดสืบสวนสนสามเสนลงพื้นที่ตรวจสอบจนตอนนี้เนี่ยรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วอย่างน้อย แปด คนนะคะ
ก็เป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในระแวกซอยศรีย่านนี่แหละ
มีชายวัยสามสิบห้าปีชื่อในสามเป็นหัวโจก
คนนี้เนี่ยประวัติมีทั้งคดีทำร้ายร่างกายแล้วก็ยาเสพติดด้วย
เบื้องต้นมีการรวบรวมพยาหลักฐานขออนุมสารออกหมายจับแล้วนะคะ

วันนี้นะคะหนึ่งในผู้ที่ถูกออกหมายจับเนี่ย
เขาเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนสนสามเสนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาด้วย

เขาบอกว่าเขาไม่ได้เข้าไปทำร้ายเขาจะเข้าไปห้าม
แต่ตอนที่เขาไปถึงเนี่ยมันอีลุงตุงนังชุลมุนกันไปเรียบร้อยแล้ว

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเขาไม่ได้เป็นคนฟันคู่กรณีด้วย
เพราะวันเกิดเหตุเขาพาลูกไปด้วย
ก็เป็นการเขาบอกว่าเนี่ยคือเหตุผลที่เขาอยากจะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า
ถ้าเขาอยากจะไปมีเรื่องจริงคงไม่เอาลูกไปด้วยหรอก
แต่เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนนะคะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
ข้อหาบุกรุกเคหสถานยามวิการ
และข้อหาพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือมีเหตุอันควรค่ะ